เขาก็ประกาศว่าเขาพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วสุดท้ายใครจะเป็นแก่นำ

บอกว่าช่วงนี้คนไทยส่วนใหญ่น่าจะน้ำหนักลด
เพราะไปเลือกตั้งมาและยังไม่ทราบคะแนนอย่างชัดเจน
ทำให้นอนไม่ค่อยหลับกินข้าวไม่ค่อยอร่อย

จริงแล้วเนี่ยคะแนนชัดเจนเป็นยังไง

ทิศทางของฝั่งเพื่อไทยดูเหมือนจะ
ชัดเจนในแง่ของการยกหูหากันนะคะ
เพราะว่าวันนี้เขาจับมือกับพักที่บอกว่า

ร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
โดยพักเพื่อไทยออกแถลงการเมื่อวานนี้ค่ะ

ตามเจตนารมณ์ของประชาชน
โดยบอกว่าผลเลือกตั้งเบื้องต้นเนี่ย
สะท้อนแล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
ไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
เพราะฉะนั้นการที่พักการเมืองบางพัก

แล้วก็สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
น่าจะเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์

โดยรัฐบาลแบบนี้จะไม่ได้ความยอมรับ

รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพค่ะ
เมื่อผลการเลือกตั้งออกมาอย่างไรนะคะ แปลว่านั่นเป็นความ
ปรารถนาเป็นฉันธา

ว่าอยากจะให้ใครทำหน้าที่ในการบริหารประเทศก่อนนะคะต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เราก็ยังยืนในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นใคร
ก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะคะ
และเราก็ยืนในหลักการนี้
และถือว่าในการจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้ง
ก็มีการทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ

จะได้ดำเนินการ
ตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน
นะคะ

พักนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในพักตัวแปร

แต่ชื่อของอนุทินชาญวีรกูล

หรือคนนี้จะคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
กลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญมากเลยนะ

ฝั่งนั้นก็ เสียงข้างมากทันที
ทีนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย

และไม่มีเงื่อนไขในเรื่องนี้ด้วย

ถ้าภูมิใจไทยตกลงมาอยู่ฝั่งเพื่อไทย
คุณอนุทินอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่หอมหวานหรือเปล่าเออ

แต่มันก็มีกระแสแพลมออกมาเรื่อย
ทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ก็ทวงถามมารยาททางการเมือง

รัฐบาลแข่งกับพักที่ได้สอสออันดับหนึ่งนะคะ

พรรคเสรีรวมไทยอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย

ค่ะ พาพี่น้องประชาชน คือเราต้องคำนึงถึง
ประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักนะครับ
อย่าไปคำนึงถึงตัวเองพรรคการเมืองตัวเองเลย

เรารู้ว่า เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยควรเป็น
ที่ของพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะที่เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมามากที่สุดนะฮะให้เขาเป็นคนจัด นะตั้งรัฐบาลซะก่อน พรรคที่มีคะแนนระดับสอง
ที่สองก็ควรมีมารยาท

อย่างผมเนี่ยได้สิบสองลำดับที่อะไหร ที่หกหรือที่เจ็ดไง
ผมไม่ไม่แสดงตัวอะไรเลยไม่นู่นไม่นี่อะไรนะ

เพราะถ้าไม่งั้นถ้าเรา แสดงท่าทีจะมาอยู่ประชาธิปไตยมั่ง
เราก็อย่างนู้นอย่างนี้แล้วมันไม่ได้นะครับ

ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าก็ซอฟต์กว่าช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ
หลายคนคิดถึงผู้ชายคนนี้พี่มิ่งลุงมิ่งของหลายคน
นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่ค่ะ
หลายคนก็กำลังเล็งอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะพี่มิ่งจะไปอยู่กับใคร
ตอนแรกพี่มิ่งก็ยืนยันชัดเจนว่าจะอยู่กับประชาธิปไตย
แต่พี่มิ่งก็บอกว่าถ้าเพื่อการทำงานเนี่ยคือกับใครก็ได้ขอให้ประเทศเดินหน้า
ล่าสุดพี่มิ่งออกมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
จนถึงวันนี้ขอยืนยันในจุดยืนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
นั่นคือจะทำงานร่วมกับฝั่งประชาธิปไตยค่ะ
และจะคำนึงถึงความซื่อสัตว์สุจริต
ถ้ามีการอ้างความเป็นประชาธิปไตยมาทำงานแล้วพบว่าไม่ซื่อสัตว์
ก็พร้อมจะถอนตัวออกทันที

ตอนนี้พี่มิ่งเลยบอกว่าไม่รับเลยดีกว่าไม่กล้ารับสายใครเลย

คือประชาชนชื่นชมคุณมิ่งขวัญที่ไม่พูดโจมตีใครเลย

การที่เขาเป็นม้ามืดในช่วงโค้งสุดท้ายเพราะทุกคนมองว่าหนึ่งนโยบายดูทำได้จริง สอง ชัดเจน
ค่อนข้างที่จะใส่ใจและสนใจในเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก
เพราะประชาชนมองว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องแก้ไขด่วนเลยคือเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศ
และสามก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกไม่เคยออกมาโจมตีพักอื่นเลย
ถูกต้อง ออกมาขายของอย่างเดียวคือ นโยบายของเราคืออะไร
เรามีวิธีการที่จะพัฒนาอย่างไรเราจะทำยังไง
คือบอกแต่ข้อดีของตัวเองโดยไม่ไปทับถมหรือว่าโจมตีข้อเสียของพักอื่น
ถูกต้องก็ถือว่าเป็นต้องบอกว่าเขาก็มามืดเพราะว่า

ใช่เขาได้ตำแหน่งนะถึงแม้ว่าโอเคจำนวนสสที่เขตที่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนักแต่เขาก็
ได้ เหมาะสมเหมาะสมนะฮะนะครับ
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

เลขาธิการพักพลังประชารัฐเขาว่ายังไงล่ะนะฮะ
ก็ความคืบหน้าในการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเขาก็บอกว่า

เขาเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องได้เสียงข้างมากสิเพราะประชาชนเลือกเยอะ
ประมาณนั้นเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมีความขึ้นหน้าไปพอสมควร
มีการคุยกันกับทุกพักมีสัญญาณบวก
แล้วมั่นใจว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นอีกไม่นานนี้

ก็ไม่แน่ใจคุยพักไหนบ้างก็ยังไม่ทราบนะครับ
ไปต่อรองให้พักการเมืองมาร่วมรัฐบาล
โดยพักที่มาร่วมเนี่ยต้องสนับสนุน
เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
เอาเสียงที่ได้รับการสนับสนุนทั้งประเทศ

แล้วถึงมาดำเนินการในสัดส่วนของสสพึงมี
นั่นคือระบบที่เคารพเสียงประชาชนทุกเสียง
ซึ่งก็จะเป็นการมองว่า
พรรคใดที่ได้รับนะครับเสียงจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมากที่สุด
นั่นคือหลักการที่พรรคพลังประชารัฐมองว่า
นี่คือการเคารพเสียงพี่น้องประชาชน

จนกระทั่งสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
นั่นคือความชอบธรรมที่แท้จริง อืมเนี่ยฮะ
ก็ต้องให้คนที่รวบรวมเสียงได้มาก
ก็พูดถูกนะเพราะว่าถ้ารวบรวมเสียงได้มาก
เท่ากับว่ามีที่นั่งสอสอในสภา

แต่ตามมารยาทก็ต้องให้พักที่ได้สอสอ

แต่ต้องเอาสอสอไงเพราะว่าในสภา

เขาอ้างอย่างนี้ใช่ไหมแต่คิดดูในสภานะ
ต้องให้สอสอเป็นคนยกมือโหวตนายก
ต้องให้สอสอในการยกมือผ่านร่างกฎหมายต่าง

ถ้าคุณมีสอสอไม่มากพอแล้วคุณจะทำยังไง

ซึ่งมารยาทแล้วต้องให้พักที่มีสอสอ

รอรอสิบโมงวันนี้อาจจะมีคนที่ได้มากกว่า

ส่วนกระแสข่าวที่ว่าพักพลังประชารัฐ
ไปเชิญแก่นำหลายพักการเมืองไปคุยกัน

รวมทั้งของฝากฝั่งประชาธิปัตย์ด้วย
ถูกปฏิเสธโดยนายกรจาติกาวนิษฐ์
รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

จาจัดตั้งรัฐบาลกับใครที่ไหนทั้งสิ้นนะครับ

จะออกมาเมื่อมีการประชุมกรรมการบริหารพัก

เคลียร์งานไปเคลียร์ภารกิจต่างที่เหลืออยู่
พร้อมกล่าวก่อนที่จะออกจากที่ทำการพัก

เนี่ยนะมีตัวแทนของพักประชาธิปัตย์นะ
ไปร่วมหามรือในการจัดตั้งรัฐบาล

ไม่มีอะไรเขาปฏิเสธกันหมดแล้ว
แล้วว่าไม่ได้ไปการพูดคุยกับใครก็คือ
ของประชาธิปัตย์ยังไม่ได้มีการคุย
จะบอกว่าทิศทางของพักประชาธิปัตย์เนี่ยน่าสนใจมากนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายืนยันชัดเจนอยู่แล้ว
ทั้งตัวประชาธิปัตย์และเพื่อไทยเองว่าไม่มีวันจับมือกันแน่นอน
เพราะว่าทิศทางและอุดมการเนี่ยคนละทิศคนละทางกัน
แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้มันมีสองฝั่งคือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ
ทางนี้ก็ปฏิเสธว่าก็ไม่ได้คุยกับพลังประชารัฐก็ปฏิเสธไปแล้ว

คือประชาธิปัตย์คือพูดชัดเจนว่าก็ไม่เอาลุงตู่

แต่ณวันที่พูดคือคุณอภิษฎเป็นหัวหน้าพักอยู่

ทิศทางของประชาธิปัตย์เองก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้อย่างที่บอกหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเลยล่ะ
โมงเป้งเตรียมเปิดโทรทัศน์เลยหรือเปิดทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นะคะ
เพราะมีรายงานมาว่าพักเพื่อไทยพร้อมด้วยพักฝ่ายประชาธิปไตย
นั่นก็คืออนาคตใหม่เสรีรวมไทยประชาชาติและพักเพื่อชาติ
ประกาศจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล
เขาบอกว่าจะมีการแถลงกันนะคะที่โรงแรมแลนคาสเตอร์ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่

แต่ในการประกาศจับมือจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย
เบื้องต้นยังไม่เห็นชื่อตัวแทนของพักภูมิใจไทยนะ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คไลฟ์ว่าไงรู้ไหม
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่มีอะไรแน่นอน
มันยังย้ายค่ายได้เสมอไม่ผิดกฎ
ถูกต้องก็จริงถูกต้องก็จริง
รอกันจนถึงวินาทีสุดท้ายแหละนะครับ